เขาบอกว่าดาวติ๊กต๊อกไม่ใช่คนด้วยนะเป็นแพ้น้องแพ้ขี้บน
เขาบ่นยังไงล่ะทำไมถึงไปบอกว่าเขาเป็นแพ้ขี้บ่น

อะไรเล่า อุ้มแค่นี้หมด เดี๋ยวไม่ให้กินนมเลยนี่

ยกสอง
หยุดด้วยอะ กลัวไม่ได้กินนมใช่ไหม ฟังเสียงคนรู้เรื่องด้วยเหรอ
เหมือนเข้าใจนะ นี่แพะหรือหมา เป็นแพ้สิคะเอาแต่เขาบ่นเก่งจริง
เป็นเพศผู้ค่ะอายุหนึ่งเดือนกับอีกยี่สิบเอ็ดวันนะคะ
อาศัยอยู่ในไร่พอสุขใจที่อำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่
จากการพูดคุยกับคุณทรงเกียรติผิวเกลี้ยงเจ้าของแพ้
ก็เล่าว่าตัวเขาเปิดฟาร์มแพ้ไม่ถึงปี

ตัวนี้ทำคลอดเองกับมือออกมาเป็นแฝดด้วยนะ
ตัวผู้กับตัวเมียก็เลยตั้งชื่อปลายฝนต้นหนาว
ปลายฝนเขาเป็นเพศเมียส่วนตัวผู้ก็เลยเอาชื่อต้นหนาวแล้วกันนะคะ
เจ้าของบอกว่านิสัยของมันขี้เล่นฉลาดฟังภาษารู้เรื่อง
เวลาหิวหรือไม่ได้ดั่งใจจะโวยวาย

จะเงียบ โวยวายค่ะ พี่ต้นหนาวนี่คือโวยวายมากกว่าตัวอื่นๆด้วยนะคะ นี่คือโวยวายเหรอ อย่างเงี้ยนะ
เขาบอกว่าเห็นหลายครั้งแล้วที่โวยวายแบบนี้ก็เลยถ่ายคลิปดีกว่า

คลิปแรกลงไปไม่ถึงสัปดาห์ค่ะทะลุสามล้านวิว

เอ้าและนอกจากนี้มีแฟนคลับมาเอ็นดูในความแสนรู้เข้ามาสมัครเป็น เอฟ ซี

เจ้าของก็เลยเดี๋ยวจัดให้อีกหนึ่งคลิปค่ะ
ร้องดังๆดิลูกอะร้องดังๆดิลูกอะ
เร็วแฟนเขาเรียกร้องอยากได้ยินเสียงลูกอะ

ฮะอุ้มไม่ไหวแล้วเนี่ยอ้วนปั๊กแล้วเนี่ย

ดังเดี๋ยวให้นมขวดนึงอะเอาป่ะ
ร้องอีกขอดังๆเอาดังๆเลยลูกเอา

อุ้ย เขาฟังรู้เรื่องจริงนะเนี่ย ให้
นี่แทบจะไม่ใช่แพ้แล้วนะคะ เออ
ขนาดนี้ให้ทำอะไรก็ยอมขอแค่ได้กินนม
เขาว่างั้นนะคะคุณทรงเกียจเจ้าของนี่บอกว่า
ตัวเขาและครอบครัวเลี้ยงทั้งปลายฝนและต้นหนาวเหมือนลูก
หากมีคนมาขอซื้อไม่ขายทำใจไม่ได้
แต่เมื่อถึงเวลาที่จะต้องขายจริง
ก็จะเน้นขายให้เฉพาะเกษตรกรเอาไปเลี้ยงต่อ
ไม่ได้หมายความว่าจะเอาไปขายเพื่อชำแหละ
เอาไปเลี้ยงเป็นนมแพ้
อยู่ในฟาร์มอย่างนี้นะ
ให้คนเข้าไปดูไปชมฟาร์มประมาณนี้ค่ะ
เดี๋ยวเข้าไป แอดเป็นน้อง เป็นหนึ่งในแฟนคลับดีกว่า